ไม่เหมือนยุคเราตอนนี้สามสิบ
อันนี้เข้าตัวคุณพลอยคนเดียวค่ะ
ฉันเป็นคนมีสาระและหลักการในชีวิตมาก สาระอะไร
ตายแล้ว

เกิดมาแบบนี้เนี่ยจะพาไปดูน้องหนุ่มหล่อ
คุณพ่อในวงการบันเทิงคือจะบอกว่าแต่ละคนหน้าตาดีนะแถมความสามารถก็ดีเหมือนกัน
มีใครกันบ้างพาไปดูเลยค่ะคนแรกเข้าโค้งมาเลยน้องออก้า
เป็นไง เห็นตั้งแต่เป็นเจ้าก้อนเนาะ ใช่แต่ก่อนเราก็แซวเออเป็นเจ้าก้อนหน้าหมา
ตอนนี้นะคะบอกเลยว่าน้องออก้าลูกชายของพ่อเปิ้ลเนี่ยเรื่องความสามารถนี่เดินตามรอยพ่อมาแบบติดเลย
กับกีฬาเจสกีน้องเนี่ยไม่ได้มาแบบเล่นนะแต่มาเอาแชมป์นะคะ ลงแข่งหลายรายการ
คว้ารางวัลมาให้ครอบครัวได้ชื่นใจกันแล้วแล้วตอนนี้ดูสิเท่อะดูไปดูมาเท่นะความสามารถก็ส่วนหนึ่ง
แต่ทุกคนสังเกตเหมือนกันไหมว่าออก้าของเราโตมาแล้วเป็นนุ่มหน้าตาดี ตีหล่อเท่เห็นแล้วมันกล้าวใจ
เนี่ยชื่นชมนะทั้งเก่งทั้งหล่อครบเครื่องไปเลย
ยังไม่หมดจากน้องออก้าคุณผู้ชมไปต่อกันที่น้องพัฒน์ลูกชายคนโตของพ่อหนุ่มคงกระพันนี่คุณผู้ชมดูนะ
บ้านนี้เขามีลูกสาวฝาแฝดด้วยนะเธอ แต่วันนี้เราจะพูดถึงลูกชายคนโตน้องพัดพี่ชายสายละมุนเขาชื่นชอบกีฬาการตีกอล์ฟเหมือนคุณพ่อเลย อ๋อเหรอเพิ่งรู้ค่ะโอ้
และไม่ได้แค่ชอบนะจริงจังถึงขั้นคว้าถ้วยรางวัลมาแล้วหลายสนามค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทำเอาคุณพ่อนี่เป็นไงปลื้มหน้าบานกันเลยทีเดียวเห็นแบบนี้น้องพัฒน์ถือว่าเป็นหนุ่มหล่อตีหน้าตาดีไม่แพ้คุณพ่อเหมือนกันนะ
รอโตอีกนิดนึงแล้วกันรับรองสาวตามกรี๊ดแน่นอนยังไม่หมดค่ะปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งหนุ่มน้อย
น้องโรเตอร์ลูกชายคนเล็กของพ่อพีททองเจือนี่ฉายแววตามรอยคุณพ่อชื่นชอบการแข่งรถเป็นชีวิตจิตใจ
แต่บอกแล้วไงว่าเด็กสมัยนี้เขาไม่ได้มาเล่นเขามาเอารางวัลจ้า
เห็นแบบนี้นะโรเตอร์เนี่ยคว้ารางวัลการแข่งขันรถระดับประเทศอยู่บ่อยครั้งเลย
แล้วตอนนี้โตขึ้นคุณผู้ชมดูสิหน้าตาออกแนวหล่อตีดูดี
ได้ความเซ็กซี่มีเสน่ห์มาแบบคุณพ่อไหม
นี่จะบอกว่าอาทิตย์ก่อนดิฉันเดินสวนกับครอบครัวพี่พีช

เขาลงบันไดเลื่อนมาดิฉันกำลังสวนขึ้นไปโอ้โหตาดิฉันค้างอยู่ตรงนั้นเลย

สวยพี่สาวสวยตบท้ายด้วยน้องโรเตอร์คนสุดท้าย

ฉันบอกเลยดิฉันอยากหวานแหแบบนี้เลย